ประธานาธิบดีของตุรกีก็ประกาศว่าพร้อมที่จะลาออก
หากว่ารัสเซียสามารถที่จะหาหลักฐานมาพิสูจน์ได้ว่า
การที่ตุรกียิงเครื่องบินรัสเซียตก
ก็เพื่อปกป้องการค้าน้ำมันกับกลุ่มไอซิสครับ
นายเรเจฟเทยิปแอร์โดอานประธานาธิบดีของตุรกี

หากมีหลักฐานมาพิสูจน์คำกล่าวอ้างของผู้นำรัสเซีย
ใจยิงเครื่องบินรบซู๒๔ของรัสเซียตกในซีเรีย
ก็เพื่อปกป้องการค้าน้ำมันแบบลับ
ระหว่างตุรกีกับกลุ่มไอซิส
โดยผู้นำตุรกีระบุได้ว่านายปูตินก็ควรลาออก

หากข้อกล่าวหาดังกล่าวไม่เป็นความจริง

นายกรัฐมนตรีตุรกีก็ได้ตั้งโต๊ะแถลง
ประเด็นดังกล่าวว่าตุรกียังคงเดินหน้า

พร้อมทั้งเรียกร้องให้รัสเซียเปิดช่องทางการเจรจาทางทหาร
เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ในลักษณะนี้อีก
พร้อมทั้งเรียกร้องให้รัสเซียเปิดช่องทางทางการทูต

ซึ่งเขาหวังว่าตุรกีและรัสเซียจะได้นั่งหารือกันอีกครั้ง
ที่ผ่านมารัฐบาลตุรกีได้ยืนยันมาโดยตลอดว่าเครื่องบินรบซู ยี่สิบสี่ ของรัสเซีย

ซึ่งตุรกีได้ส่งข้อความเตือนนักบินรัสเซียแล้วแต่กลับถูกเพิกเฉย
ทำให้ตุรกีต้องตัดสินใจปกป้องอธิปไตยของตุรกี
ด้วยการยิงเครื่องบินลำดังกล่าวส่งผลให้นักบินเสียชีวิตหนึ่งนาย

ประธานพิธีของตุรกีและรัสเซียจะอยู่ในกรุงปารีส
เพื่อเข้าร่วมการประชุมการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศโลกครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด

ประธานาธิบดีของรัสเซียจะไม่หารือนอกรอบกับผู้นำของตุรกี